สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คนเมืองใหญ่คนเมืองท่องเที่ยวคนกรุงเทพ
ขมขื่นกันมานานแล้วเรื่องปัญหาแท็กซี่บางพวกบางกลุ่ม
ปัญหาเดิมนั่นแหละครับ ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร
ปัญหาแบบนี้คาราคาซังมานานมากพยายามจะแก้กันอยู่
ในที่สุดคนก็เรียกร้องให้แก้กฎหมาย แก้กฎกระทรวงแก้ระเบียบ

ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ น่าแปลกตรงที่ว่าคนที่เห็นด้วย
ที่จะให้แก้กฎหมายเนี่ยเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เมื่อวานนี้เพจที่ไหนไม่รู้ไปสำรวจความเห็นคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
เห็นด้วย เอาคำถามที่ตามมาก็คือว่า
แท็กซี่ มิเตอร์ที่วิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น คันตอนนี้ จะปรับตัวยังไง
จะปรับตัวยังไงจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ายังไง
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ฉะนั้นจะขอคุยกับประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่
ในเขตกรุงเทพหน่อยคุณวิทูลแนวพาณิชย์อยู่ในสายแล้วนะฮะ
สวัสดีฮะคุณวิทูลครับ ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ แล้วท่านผู้ชมด้วยนะครับ
เตรียมเตรียมปรับตัวแล้วยังถ้าเขาจะแก้กฎหมายแก้กฎระเบียบกระทรวงให้
ให้แกร็บถูกกฎหมายเนี่ย ก็เตรียมมาโดยตลอดนะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่มีความชัดเจนในเรื่องนี้ เราก็อยากให้มีความชัดเจน อ่า
แล้วก็สังคมก็มีความเข้าใจนะครับว่า ทางแท็กซี่เดิมเนี่ย
จะออกมาคัดค้านเรื่องการแก้กฎหมายให้ รถลักษณะเดียวกับแกร็บเนี่ยถูกกฎหมายเนี่ย ฮะ
ผมเองก็นำเรียนนะครับว่าตลอดระยะเวลาห้าปีเนี่ยเราออกมาขับเคลื่อนเนี่ย
ไม่เคยที่จะขัดขวางในเรื่องการแก้กฎหมายเลย เราอยากให้เกิดความชัดเจนในเรื่องกฎหมายเท่านั้นเอง อ้าวเหรอฮะ
ว่ารัฐเนี่ยจะเอายังไง ถ้าจะใช้กฎหมายแล้วมันใช้ไม่ได้เนี่ย
ก็ต้องไปแก้กฎหมายหรือไม่ หรือถ้าจะยังยืนยันว่ากฎหมายเดิมเนี่ยมันใช้ได้อ่าอ่า
ก็ต้องไปปราบรามผู้กระทำผิดกฎหมายนะครับ
เพราะฉะนั้นเราอยากได้ความชัดเจนเราไม่ได้ไปคัดค้านไม่เคยคัดค้านเลยแม้แต่ครั้งเดียวตลอดระยะเวลาห้าปี
หมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าแกรป ผิดกฎหมายก็ต้องดำเนินการปราบปรามจับกุมให้จริงจัง
แต่ถ้าจะทำให้ถูกกฎหมายก็ทำเสียไม่ขัดข้อง ครับ
เราสนับสนุนด้วยซ้ำไปนะครับว่าเราก็ อยากจะเห็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยเพราะว่า ในในหลายประเทศเนี่ยในทั่วโลกเนี่ยก็มีการแก้ปัญหาในเรื่องนี้ในในกลวิธีในแต่ละประเทศเนี่ย บางประเทศก็ก็ใช้ได้ผลนะครับ ฮ่าฮ่า
ประเทศไทยเราเองเนี่ยทางเราเองไม่เคยคัดค้าน เพราะฉะนั้นทั้งแท็กซี่เก่าแท็กซี่ใหม่ จะอยู่กันได้อย่างไรถึงจะเกิดความความ ยุติธรรมเนี่ยเราเองก็สนับสนุนนะครับ
แล้วแล้วแล้วแท็กซี่ที่วิ่งอยู่เจ็ดหมื่นคันเนี่ย เขาเขาจะปรับตัวยังไงที่จะสู้กับแกร็บได้
แน่นอนนะครับเราเองก็คงจะต้องไปทำแอปขึ้นมาเพื่อรองรับผู้ใช้บริการนะครับนั่นอย่างที่หนึ่งว่าเราเราต้องทำแต่ว่าที่เราทำผ่านมาร่วมกับทางกรมการขนส่งทางบกก็คือไปทำแท็กซี่โอเค
แท็กซี่โอเค แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยจะโอเค เพราะว่าบางอย่างมันใช้ไม่ได้ ขนส่งเองก็ทราบดีว่าจะต้องแก้ปัญหาอย่างไร
หลังจากนี้ก็คงแก้ปัญหาเรื่องของของแอปไว้รองรับ กับ ในเรื่องของระหว่างการแก้กฎหมายถ้ามีการแก้กฎหมายจริงนะครับ
เราได้ยื่นไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าถ้าเกิดมันมีผลกระทบเนี่ยก็ลองหามาตรการเยียวยาทำยังไงในการช่วงปรับตัวเนี่ย
มันจะมีมาตรการเยียวยาอย่างไรนะครับ เราเองคงไม่ได้หมายความว่าถ้าเยียวยาแท็กซี่ต้องไปเอาเงินจากแกร็บมาให้แท็กซี่เดิม อืม ฮะ
หรือรัฐเราต้องเอาภาษีมามาชดเชยเราเนี่ยคงไม่ใช่แต่ว่าระบบวิธีการเยียวยานี่คงมีหลายวิธี
ซึ่งเราเองก็นำเสนอไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
แต่ว่าต้องเป็นธรรมใช่ไหมแกร็บเนี่ยจะต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายมีการเสียภาษีให้ถูกต้อง อยู่บนพื้นฐานเดียวกัน ราคาจะได้ ไม่เอาฮะ เรา
เราอยากเห็นเช่นนั้นนะครับแต่การตัดสินใจเนี่ยจะเป็นเช่นไรเนี่ยเราก็ยังยังไม่ทราบได้
แต่เราอยากเห็นว่ากติกาออกมาที่เป็นธรรม ว่าจะต้องทำยังไงในเรื่องของรถที่จะให้บริการสาธารณะได้เนี่ย
ถ้ามันเป็นเช่นนั้นเราก็อาจจะไปจดทะเบียนเป็นเช่นเดียวกับทางที่เขาทำอยู่ก็อาจจะเป็นได้ในเรื่องของอนาคตนะครับ ครับ
ครับฉะนั้น ช่วงนี้ ช่วงนี้รอความชัดเจนแต่ว่า คุณวิทูลก็คงทราบว่าที่คนเขาเรียกร้องกันเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ให้แกร็บถูกกฎหมาย
เพราะเขาขมขื่นเขาเจ็บช้ำน้ำใจกับการบริการของแท็กซี่ บางพวกบางกลุ่มซึ่งก็ก็เยอะนะ
ฉะนั้นไอ้ช่วงที่เขากำลังแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเนี่ย มาตรการที่ออกมาวันก่อนว่า ถ้าทำผิดปรับได้ได้ถึง สองพัน ปรับเท่าแก่ได้ด้วยถึง ห้าพัน ใช้ได้ไหมมาตรการนี้
เราใช้มาตรการทางกฎหมายบังคับมาโดยตลอดนะครับ ถ้าย้อนกลับไประยะสิบปีเนี่ยที่เริ่มมีการปฏิเสธขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มาหนักข้อเอาช่วงปีสองปีหลังเนี่ย ใช้มาตรการทางกฎหมายมาตลอด อ่าฮะฮะ

ครอบคลุมในพื้นที่แล้วก็กระจายอยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมงในกรุงเทพ
เพราะฉะนั้นน่าจะมีมาตรการอื่น
โดยเฉพาะต้องดูที่ว่าต้นเหตุแห่งการปฏิเสธมันมาจากอะไร
มาจาก มาจากอัตราค่าโดยสารไม่ไม่สะท้อนต้นทุนไหม

อันนี้เมื่อก่อนเราพูดกันมันไม่มีข้อมูล
วันนี้มีแท็กซี่โอเคขึ้นมาเนี่ยขนส่งเองมีข้อมูลหมด
ว่าแท็กซี่ใช้เวลาสิบชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้กี่เที่ยว
มันเป็นเงินเท่าไหร่ในรายได้
และรายจ่ายเนี่ยเป็นข้อมูลที่เขามีอยู่หมดแล้วนะครับ ฮะแปลว่า
แปลว่าถ้าขับแท็กซี่เนี่ยตรงไปตรงมา
ไม่ปฏิเสธผู้โดยสารเขาโบกไปไหนก็ไป
ไม่ตุกติกอยู่ไม่ได้เหรอ
แทบจะเรียกได้ว่าขาดทุนแน่หรือไม่ก็ไม่มีกำไรนะครับ
วันนี้มีตุกติกบ้างอะไรบ้างที่เรายอมรับนะครับว่ามีจริงเนี่ย
ก็เหลือเข้าบ้านอยู่วันหนึ่งสามถึงสี่ร้อยบาท
แต่ถ้าไม่ตุกติกวิ่งทุกเที่ยวเนี่ยไปเจอเที่ยวแรกเลยไปเจอรถติดเนี่ยขาดทุนละ
กว่าจะตามทุนได้เนี่ยเข้าไปครึ่งวันแล้ว
เหลืออีกครึ่งวันไปเจอรถติดอีกสักเที่ยวสองเที่ยวเนี่ยหมดหมดเวลาแล้ว
เอาแต่ว่ารถรถติดมิเตอร์ก็เดินไม่ใช่เหรอครับ
ตัวที่เขาคิดกันไว้นะครับ แล้วคนเข้าใจตรงกันว่าเวลารถติดและมิเตอร์เดินนะครับ

แต่ว่าในนั้นมันมีข้อแม้ว่าต้องปิดถึงขนาดว่ามาขับเคลื่อนไม่ได้เลย
เกือบถึงนาทีแล้วมีการขยับนิดนึงมันก็ไม่ทดเจ็บให้
วิ่งไปแล้วมันก็ไม่ได้ไอ้ตัวรถติด

ต้นทุนแท็กซี่ต้นทุน

ขับแท็กซี่เนี่ยเดี๋ยวนี้

มันมันมันถามว่าไม่พอกิน

เมื่อก่อนขับแปดชั่วโมงอยู่ได้

กว่าที่จะเหลือเงินเข้าบ้าน

เอาแรงกายเนี่ยเข้าแลกด้วยสิบสี่ชั่วโมง

เพิ่มค่าโดยสารให้เช่นว่า

เท่านั้นเท่านี้เพิ่มต่อไปเท่านั้นเท่านี้เนี่ย

จะอยู่ได้ไหมถ้าสมมุติทางออกเป็นอย่างนั้น

แต่ว่านอกจากเพิ่มแล้ว
ต้องดูวิธีการเพิ่มด้วย

ต้องไม่ใช่ว่ายังเลือกวิ่งได้อีก

ให้ได้มาตรฐานเหมือนกับสากล

ว่าคุณเลือกไปก็ไม่มีประโยชน์เลย
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเลือกเจอผู้โดยสารรีบรับเลย
เพราะว่ามันจะคุ้มทุกเที่ยววิ่ง

ไม่ขัดข้องที่จะให้แกรปถูกกฎหมาย

ความชัดเจนเพราะว่าตัวอักษรที่ขึ้นไว้เนี่ยว่า

แต่ว่าอยากเห็นความชัดเจนและยุติธรรม
ซึ่งเป็นประธานเครือข่ายสากรแท็กซี่

คอยดูฮะคุณก๊อฟคุณน้ำแข็งครับว่า
ตกลงเรื่องแกรปจะไปถึงไหนยังไง
แล้วช่วงระยะที่ยังไม่มีแกรปเนี่ย
จะแก้ปัญหากันยังไงเขาบอกว่า
ขึ้นขึ้นค่าปรับเนี่ยไม่ใช่ทางแก้

พูดตรงก็คือถ้าไม่ตุกติกบ้างเนี่ยเลี้ยง

แต่ตุกติกเกินไปประชาชนก็หันไปหาแกรปนะฮะ